ก็เป็นเหรียญกระสาปที่ระลึกสมเด็จพระเทพ
พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ

ทางกระสาปเองนะคะโรงกระสาปก็
มีการตรวจสอบภายในก่อนแต่ว่า
คราวนี้ค่ะก็ต้องมีการแจ้งความนะคะ

สมเด็จพระเทพรัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

จำหน่ายในราคา สามหมื่น บาท

นางสาวสมรักตั้งในคุณธรรม

ได้เข้าแจ้งความเรื่องนี้เมื่อวันที่

ระบุว่าเหรียญที่ระลึกที่ถูกขโมยไปนั้น

รอการทำลายมีทั้งหมดเนี่ย

ก็คาดการณ์กันว่าผู้ที่ขโมยไป
ก็น่าจะเป็นคนภายในแหละ

มีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ

มีกล้องวงจรปิดจำนวนมากนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คาดว่าเป็นไปไม่ได้

เหรียญที่หายไปเป็นหนึ่งในจำนวนเหรียญสามชนิด

เจ้าหน้าที่ก็เลยได้เชิญตัวมาสอบสวน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมดเนี่ย

หายไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้ว

เพราะมีการตรวจสอบภายในกันก่อน

นะครับเขาบอกว่านอกจากตรวจตรา

นายประตูอีกนายประตูจะเป็นข้าราชการเหมือนกัน

และมีข้อสังเกตว่ากุญแจตู้เซฟนิรภัย

อย่างที่บอกไปได้เรียกเชิญมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว

มาสอบปากคำอย่างละเอียดแล้ว
สิบแปด คนที่สอบอย่างละเอียด

ส่วนอธิบดี กรมธนาบรักษ์

จริงแล้วมีทั้งกล้องวงจรปิดเข้าออก

เฉพาะภายในอาคารกล้องวงจรปิดหลายตัว

แล้วก็ลึกไปถึงบริเวณห้องที่เก็บเหรียญ
ยังไม่ทราบว่าเหรียญทั้งหมดหายไปวันไหน

บอกแบบนี้คุณเป็นฝีมือคนในอย่างแน่นอน
เพราะคนนอกหมดสิทธิ์ที่จะเข้าอาคารนี้

ดังนั้นตอนนี้โรงกระสาปเองนะฮะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ตั้งกรรมการสอบสวนภายในด้วย

บอกว่าไม่ใช่คนเดียวแน่ต้องเป็นขบวนการนะคะ
เพราะอย่างที่บอกระบบรักษาความปลอดภัย

มูลค่าความเสียหายก็หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ